ก็มีบ้างครับปกติเป็นธรรมดาของ คนสองคนนะ มันก็ต้อง อันนี้บ้าง
ถ้ากล้าหนีไปเที่ยวไหนคนเดียวอีกไหมมันก็แล้วแต่เหตุผลครับหนีไปเพราะอะไร อ๋อ คือ คือ หลายคนก็งงว่าเป็นไปได้ไงที่หมากจะไปงานตอนเคสไปเกาหลีจะไปคนแบบไปโดยที่ไม่บอกคิมเลย เออ เข็ดไหม โดน งอน อืม
จริงก็ไม่ได้มีอะไรครับ ก็อยากไปแล้วก็บังเอิญว่ามันแบบเราเพิ่งรู้คิวว่าเราว่างพอดี สี่วันละครยกกองอะไรเงี้ยเราก็เออไปเลยตัดสินใจไปเลย
อืม อ้าวเราช่วงที่ไปคิมไม่รู้เหรอ

เอ้าไม่แบบ มีไลน์มีไลน์ หากัน หรืออะไรฮะ งอน กันอยู่ งอนกัน อยู่ โกรธกันอยู่อะทำไมอะ แสดงอ๋อแสดงว่าโกรธกันก่อนที่จะไปอ๋ อ เรียกว่าเข็ดไหมครั้งเนี้ยที่โดนเขางอน งอนกัน อยู่ อ๋อ เลยงอนยาวเลย อ๋ อ เออ ถามเขาดีกว่าเข็ดหรือ
มันยังโคลน้อยอยู่อ่ะทำไมเนี่ย
เรื่องของคนสองคนครับ

แล้วมีของขวัญปีใหม่อะไรให้เขาไหมคะ

นี่แหละ อืม อืมมีซื้อของซื้อของของ

เรียกว่ารักษาความรู้สึกเลยอะ เออ มีปัญหา ตอนที่เฮียบอยแซวพี่บอยแซวแล้วเราเราไงบ้างตอนที่เห็น ก็ตลกดี

จอก็เออตลกดีเราก็ไม่กล้าเข้า

ไม่ได้คุยกันเหรอ?

นี้ครับ อ๋อ มั้ง เออกลายเป็นว่าคิม ดูอะไร อย่างงี้ หมากกลั วแฟ อืม แต่ถ้าคนจะมองว่า คิมดุ ก็คือดุจริง ก็ดุ ก็ดุ
อ๋อ แหม ตอบน่ารักเชียว เรียกว่าเคารพ

อยู่บนความเสี่ยงอะไรก็ตามแต่เราจะเลี่ยง
ดูเหมือนหวานขึ้นเนาะ หวานขึ้นไหมคะ?

มองความรักในอนาคตยังไงคะกับคุณ อยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆก่อนครับ ทำงานเก็บเงิน